เพราะว่าปีนี้หมอลำเขามาแรงจริง
ทุกวงเนี่ยจัดโชว์จัดเต็มจัดใหญ่ให้แฟนนะคะ
ปีนี้ได้ดูกันจุใจสมใจแน่นอนทุกวงเลย

นี่เลยหมอลำใจเกินร้อย
เสนอวงนี้อยู่บ่อยนะของคุณบอยสิริชัยนี่แหละค่ะวันก่อนเนี่ย
จะไปทำข่าวเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมนะ

ที่แม่ยกติดตามกันเป็นจำนวนมากจริง
ไปเล่นที่ไหนนะแฟนคลับโอ้โห
หน้าเวทีหน้าห้าง อันนี้หมอชิดสองตรงสถานีบางซื่อ คือคนเยอะมากอันนี้ตั้งแต่หัววันนะคนยังไปเยอะเลย จัดเต็มมาก
ไปจับจองที่กันไว้ก่อนไงเออและถึงแม้ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงหลายวงนะคะ
ปิดวิกเพราะช่วงนี้ก็ฝนมา ก่อนเออเพื่อเตรียมความพร้อมโชว์ใหม่ที่จะถึงนะคะ ใช่หน้าฝนเขาจะหยุดแป๊บนึง
ซึ่งทางหนุ่มบอยสิริชัยค่ะก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนี่แหละ
บอกว่าถึงโชว์คอนเสิร์ตใหม่ในฤดูกาลหน้านะคะบอกเลยว่าจัดใหญ่ไฟกระพริบแน่นอน
จัดเต็มโชว์ค่ะขนแดนเซอร์นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชีวิต นี่ค่ะ พร้อมทีมนักแสดงหมอลำขึ้นลูกใหม่อีกเพียบเลย ค่ะ
เสริมทัพด้วยหวานใจสาวแอนอรดีที่จะมาร่วมทำการแสดงแบบเต็มรูปแบบ
คือก่อนหน้านี้ก็มาเป็นแขกรับเชิญแบบนิดๆหน่อยๆล่าสุดเนี่ยมาจัดเต็มเลยคุณผู้ชมค่ะ เดบิวต์มาแล้ว
รอจัดติดตามกันแน่นอน ส่วนราคาค่าจ้างหลายคนบอกโอ๊ยเหมาไป วงนี้เขาแพงหรือเปล่า
ยืนยันเลยนะวงนี้ไม่แพงค่ะหนึ่งโชว์เนี่ยอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาททั่วประเทศ นะ ค่ะโอเค นะ
แววมาว่าคิวปีหน้าเนี่ยโอ้โห ยาวทั้งปีแล้วนะคะ ไปฟังเสียงกันค่ะ โอ้โหปังมาก แอนอรดีก็จะมีโชว์ที่ชัดเจนขึ้น ปกติปีนี้ก็คือใน feel รับ
ราคาจะอยู่ที่ราคาเดิมเลย สองแสนห้าหมื่น ทั่วประเทศ
คุณคุ้มนะราคา สองแสนห้าหมื่น แต่ไปเต็มวงนักดนตรีหมอลำแดนเซอร์ขนาดนี้เอออลังการ
เขาเปิดรับสมัครไหม จะไปแล้วว่าไงจัดรายการเสร็จก็ไปไง
ก็คือจะไม่จัดรายการแล้วใช่ไหม ทำเหมือนว่างทุกอย่างว่างทุกวันใครชวนไปไหนไปหมด

นะคุณผู้ชมก็ยังไงใครเป็นแฟนคลับก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะคะ